ส่วนเคสนี้ตามกันต่อเหมือนกันสำหรับเคสยายฆ่ายายนะคะ
ยายศรีวัยเจ็ดสิบแปดปี
ถูกเพื่อนบ้านคือยายยมวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ฆ่าเพราะแค้นที่ถูกประจานทวงหนี้
เรื่องราวของสองคนนี้จริงเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกัน
ยายมก็ไม่รู้แหละแกมีปัญหาอะไรนะ

ร้อยบังสองร้อยบังยืมเทียวยืมไปเรื่อยค่ะจนมันห้าพัน
แล้วยายมไม่เคยคืนเลยไม่พอนะบางทีขอข้าวเขากิน
ให้บ้านเขาอยู่ด้วย คือยายศรีก็ให้ทุกอย่าง อืม
ให้ยืมเงินขอกี่ครั้งก็ให้ให้ข่าวให้น้ำกินบ้าง
แล้วอยู่ยายยมไปดักฆ่ายายศรีกลางสวนยางขณะที่ยายศรีจะออกไปกรีดยาง
และลักษณะการก่อเหตุคือเหมือนเอามีดฟันเข้ากลางหน้าค่ะ
โอ้โหแล้วพอวันนี้นะเราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปคุยกับชาวบ้านไปคุยกับคนที่แวดล้อมในเหตุการณ์นี้นะ
หลายคนบอกโอ้โห เมื่อวานคุณเรียกยายยมทำตัวเป็นยมทูตใช่ไหม
หลายคนบอกพฤติการแกใจเหมือนยมทูตจริงจริงเลยอะครับ
คุณผู้ชมดูสิ่งนี้ก่อนนะคะวันนี้เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ได้หลักฐานสำคัญมานะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ เป็นภาพตอนที่ยายยมอะค่ะ คนก่อเหตุอะกำลังเดินอยู่บนถนน
แล้วก็ถือไฟส่องกบ ถือไฟส่องกบตอนเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้าของวันที่สิบ
มกราคมนะคะ ขอดูภาพกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ
คือมันจับภาพพฤติการของยายยมได้ชัดเจนเลยเนี่ยค่ะ
คือยายมเนี่ยเดินนะแต่ถือไฟส่องกบมุ่งหน้าไปทางสวนยางของที่ยายศรีจะไปกรีดยาง
ทุ่มห้าสิบเก้านาทีสิบเก้าขออภัยสิบห้ามกราคม
จากนั้นค่ะห้าทุ่มครึ่งวันเดียวกัน
จะเห็นยายศรีคนตายใส่เสื้อสีเหลืองปั่นจักรยานพร้อมกับมีไฟส่องกบ
ปั่นไปตามถนนเพื่อจะไปกรีดยางภายในสวนเหมือนกัน
แปลว่ายายมไปที่สวนก่อนยายศรีนะ ลักษณะคือดักรอ
แล้วพอยายศรีเข้าไปปุ๊บก็ก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท้ายหมู่บ้านหนองเตยในอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่สวนยางพารานะคะที่หมู่บ้านหนองเตย
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยยังมีคราบเลือดติดอยู่บนก่อย่าใกล้กับต้นยางพารา
มีก้านทูบมีขวดน้ำเปล่าตั้งอยู่ด้วยนะคะหลังจากที่ญาติมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุคือนายอนุสรเขาบอกว่า
ผมเพิ่งมาเช่าบ้านติดกับสวนยางพาราของยายศรีแค่สามวัน โอ้โปะเชะเจอเหตุการณ์นี้เลยช็อกมาก
เอาจริงผมอะก็เห็นทั้งยายศรีทั้งยายยมนะ เขาสนิทกันดีนะเดินผ่าน พูดคุยทักทายกันตลอดเลย
งงเหมือนกันว่ามาดักฆ่ากันโหดเยี่ยมขนาดนี้ได้ยังไง
ได้คุยกับอสมหมู่บ้าน
คุณสุพัฒน์เขาบอกว่าปกติยายมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
เช่าบ้านอยู่คนเดียวบางครั้งก็เก็บเศษยางจากสวนเพื่อนบ้านไปขายหาเงินใช้
ทีนี้มันมีกระแสข่าวจากชาวบ้านเขาเล่ากันบอกว่ายายยมแกเลี้ยงผี
จริงแกเป็นคนต่างพื้นที่นะแล้วแกย้ายมาอยู่ที่ตรังเนี่ยแล้วแกเลี้ยงผี
เรื่องนี้คุณสุพัฒน์ก็บอกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแกเลี้ยงหรือไม่เลี้ยง
แต่ถ้าเอาจากพฤติกรรมที่เห็นกันเนี่ยยายยมแกเป็นคนเงียบ
เรื่องที่เกิดขึ้นแกบอกแกครับแค้นใจที่ยายศรีอะเหมือนเอาเรื่องที่ยายมยืมเงินไปเล่าให้ชาวบ้านฟังเหมือนประจาน
กว้างจากญาติคนตายก็ว่าเรื่องยืมเบียร์นั่นแหละซึ่งคนแต่นี่
ก็เล่นกันแล้วเลย ว่าเออเกไม่ยอมแล้วเกเอาทางคืนได้แบบนั้นเลย ถึงไงเรื่องที่ว่าเก
คุณจ๋าแจ่มสีไปบ้านของยายศรีผู้ตายนะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรค่ะ
ญาติก็นำศพยายศรีตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
ได้คุยกับชาวบ้านที่สนิทกับยายมคุณบำเพ็ญ
ยายบำเพ็ญแล้วกันนะแกก็อายุเจ็ดสิบห้าปี

บำเพ็ญเล่าบอกว่า ยายมเขาย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในพื้นที่มาจากเพชรบูรณ์

ยายยมเลี้ยงผีไว้ที่บ้านเช่า
โดยไปเอาผีไปรับผีไปรับดวงวิญญาณมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
พฤติกรรมของนายยมก็จะแปลกหน่อยนะ
คือตอนเย็นจะเดินข้ามถนน
เดินข้ามถนนแปลกตรงไหนอะ
แปลกสิเพราะเดินข้ามถนนไปด้วยแลบลิ้นไปด้วย
บางครั้งยายมก็เอาของไหว้ของหวานของขาวไปตั้งไหว้ที่ริมหนองน้ำในหมู่บ้าน
ก็ถามโยมยายมเอามาไหว้ทำไมอะไหว้อะไรเหรอ
ยายมบอกอ๋อเรียกผีเรียกให้ผีมาอยู่ด้วย
เพื่อนบ้านส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยเข้าใกล้ยายมเท่าไหร่เพราะกลัวเรื่องไสยศาสตร์
ถึงตอนนี้ตอนนี้คือว่าไม่ได้ตังค์

คือที่เขาเรียกอยากจะกินเนื้ออย่างนั้น

เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปสำรวจบ้านของยายมนะคะ
บ้านถูกปิดเงียบไม่เจอใครเลยค่ะ

ก็ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเห็นญาติของยายมมาขนข้าวของออกไปหมดแล้ว
แต่ในวันเกิดเหตุตอนตีสี่เนี่ยเธอกลับมาจากตลาด
ก็เห็นยายมนั่งอยู่หน้าบ้านเธอที่เปิดเป็นร้านขายขนมจีนกับกาแฟ
คือปกติพฤติกรรมยายมจะมานั่งกินทุกวันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่แค่เมื่อวานมาไวผิดปกติ
ทีนี้โอ้โหฟังช็อตนี้แล้วคุณจ๋าบอกตกใจเหมือนกันนะ

คือเพื่อนบ้านเล่าบอกว่ายายยมมาไวผิดปกติใช่ไหม
ก็มานั่งอยู่ที่หน้าบ้านก็ไม่ได้ดูมีพิรุธอะไรเลย
จนกระทั่งรถกู้ภัยกับรถตำรวจขับเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุ
เออ ยายยมมีอาการอะไรไหม

ไม่มีอาการอะไรสักนิดเดียวไม่มีอาการตกใจเลยด้วย
นั่งนิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ไม่ได้ใช้อาวุธอะไรนะ ตำรวจบอกแต่หน้ายายศรีอะลักษณะคือเหมือนถูกของมีคมฟันเข้ากลางหน้าเลยนะ แล้วก็เอามีดกรีดยางไปตรวจสอบหาคราบเลือดด้วย เบื้องต้นคุมขังยายมอยู่ที่สภนะคะแล้วเดี๋ยวจะนำตัวมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งแจ้งข้อหาไว้แล้วคือฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ